อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
เพลงที่แม่เนื้อเพลงนี้ ชอบจริง ๆมันเป็นเพลงของแบบคน รุ่นใหญ่ เลย รุ่นใหญ่ เราไปฝึกร้องเพลงนี้มาจากไหนอะ ต้องรุ่นใหญ่ นะต้องรุ่นใหญ่อย่างคุณตารูนอย่างเงี้ยนะ
หนุ่มอย่างเงี้ยอย่างนี้โอ้โหเรียกพี่ไม่ไหวอะเพลงนี้ตอนดังมาแล้วก็อายุเท่าไหร่
นั่นน่ะสิเกิดหรือยัง นั่นน่ะดิยังไม่เกิดเลยทำไมเราถึงร้องเพลงพวกนี้ได้นะ
ชอบอยู่แล้วครับคือปกติเห็นฟังเพลงแนวสตริงอย่างนี้ครับ
มันก็ผมก็พอร้องได้ครับแต่ว่าลูกทุ่งผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์

เดี๋ยวต้องมาฟังคำเฉลยกันนะคะว่า
เพลงแรกเพลงเปิดประเดิมของบาร็อกนะคะ
น้อยน่ารักคนนี้นะจะผ่านไปได้หรือเปล่าคะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องบาร็อกนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องบาร็อกร้อง
ได้ครับ
เก่งมากตั้งสตินะลูก ตั้งแล้วแต่นะ

ดีใจมากครับเพราะว่าผ่านเพลงแรกมาแล้วค่ะ

นะครับหนึ่งหมื่นบาทจากคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับ

ก็มีความดัน

แล้วก็มีกระดูกอันนี้ด้วยค่ะ
แบบว่าแบบว่าแบบ เป็นเหมือนข้อครับแบบ กระดูก
ปวดรูมตอยปวดข้อรูมตอย
แล้วก็เป็นเบาหวานด้วยครับ

ผมว่าน่าจะเป็นคุณยายครับ
คุณยายหนักสุดนะคะ
เห็นบอกหกโรค

ก็ส่วนใหญ่ยายเขาจะชอบ

ก็จะไปเอาเครื่องพ่นออกซิเจนนะครับ

ก็ต้องเดินไปยืมบ้านเขามาให้คุณยายดมออกซิเจน
พอเขาหายเขาก็บอกว่าเอาไว้เลยนะ
แต่ว่าต้องเอาไปคืนเขาถ้าเกิดว่าแบบ

เพราะว่าถังออกเซียนมันแพงใช่ไหม

ทีนี้ถ้าเวลาอาการหอบกำเลิบ

แต่ว่าส่วนมีครั้งหนึ่งไม่ทันจริงครับ
คือยายเป็นตอนกลางคืน

แล้วก็ทุกคนตื่นมาไม่ทัน

แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล

คุณยายจะชอบเป็น อาการจะ กำเริบ อะ ยืนข้างๆ
ตอนประมาณตีสองตีหนึ่งตีสองค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยเราต้องเข้าเอกชน
คือปกติคุณแม่จะรักษารัฐบาลใช่ไหมคะ

เฮือกสุดท้ายก็คือถึงโรงพยาบาลพอดี
แต่ว่ายังไม่ได้รับการรักษา

พอฟื้นมาอีกทีคือแม่มีสารพัดท่ออยู่ในปากเลย

ตอนนั้นเป็นไงคะจำเรื่องราวได้บ้างไหมคะคุณยาย
ไปถึงโรงพยาบาลก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว

อากาศร้อนเนี่ยแย่มากเลย เหนื่อยตลอดเลย
แล้วเวลาอาการกำเลิบรู้สึกยังไงคะคุณยาย
เหนื่อยเดินในบ้านก็เหนื่อย
เมื่อกี้เข้ามานี่ยังเหนื่อย เดินมาไกลหน่อยเนอะ
เหนื่อยแล้วนี่บาล็อกเขาเป็นห่วงคุณยายมากเลยคุณยาย
คุณยายรู้อย่างนี้แล้วคุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ เขาอยากจะหาตังค์ ให้คุณยายไปซื้อเครื่องออกซิเจนเครื่องใหม่
ทุกคนฝากความหวังไว้กับบาร็อกฉะนั้นตั้งใจให้ดีทุกครั้งที่เข้าเกม
ตอนนี้สะสมไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทยังไม่ได้ถังออกซีเย็นเนอะ
ครับเพลงหน้าคุณป่าค่ะ เพลงหน้าสองหมื่นค่ะนะฮะ
ตอนนี้ก็มาถึงเพลงที่สองเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทครับ
อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

ก็กดดันอยู่ครับแต่ ว่าถ้าได้ทำเพื่อครอบครัวก็เต็มทำเต็ม ที่ เลย นะ ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าอยากจะไปต่อให้ถึงหนึ่งแสนก็ต้องสู้กันต่อไปแต่ว่าสู้แบบไหนล่ะนะฮะที่จะปลอดภัยที่สุดแต่วันนี้ตัดสินใจก่อนนะครับตอนนี้มีสิทธิ์หยุดแล้วบาร็อกนะครับเพราะมีอยู่ หนึ่งหมื่น ฟังอินโทรเพลงที่สองไปแล้วนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทบาร็อกครับเพลงนี้สู้หรือหยุด ครับ

ไม่ใช้เลยเหรอ ครับก็ลองทวนทวนเนื้อดูแล้ว คิดว่าไม่ต้องใช้สามารถร้องได้จนจบเพลงโดยไม่ผิดเลย ขอให้โชคดีนะครับบาร็อกตั้งสติตั้งใจให้ดีนะครับ ครับ

ค่าสองหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงลบลีนี่นา
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนา
ไฟร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร หนีไปเมืองกรุง

เธอบอกให้รักแล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ไหน

กลับมาหาพี่ที่รักพี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม

คนดี คนหัวใจโสมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตาย้อนมาบ้างสิ
เธอมานายนี้ใจพี่เสื่อมโทรม